กับน้องแพตตี้ค่ะหลังจากที่ออกมาเปลย
ตตี้บอกว่าเออพี่แดนมาขอตรงขอแต่ง

แล้วตอนนี้เขาเตรียมการไปถึงไหนนะคะ
จะว่าไปคู่รักคู่นี้เขาเหมาะสมกันนะ
เอาจริงเห็นว่าน้องแพทย์เนี่ยก็บอกเหมือนกันนะว่า

เพราะว่าคบหากันมาตั้งแปดปีแล้ว

พ่อแม่ก็ไฟเขียวด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ก็ถือว่าฮือฮาน่าดูแหละค่ะ
แล้วก็พี่แดนก็บวชมาแล้วด้วย

จะเป็นยังไงไปฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ
คือถ้าให้พร้อมก็พร้อมได้ครับ
แต่ว่ามันก็พร้อมอีกหน่อยก็น่าจะดีครับ

ก็คงหมายความว่าด้วยอายุ

มันมีหลายอย่างที่ถ้าแต่งงานไปแล้วจะไม่ได้ทำ

ไม่ได้คุยกันแบบจริงจังเลยครับ
เราก็ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยนะครับ

แล้วมันต้องมีการเลิกลากันในสิ่งที่
ที่เราแบบมองข้ามไปอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ดูกันทุกอย่างให้ละเอียดที่สุดก่อนดีกว่า